ของผมไม่เหมือนใคร แล้วก็ไม่มีใครเหมือนด้วยพระเจ้าให้มา ฮะ
มองหน้าเหรอเดี๋ยวจับทำเมียให้หมดเลย
ขนาดนี้เลยขนาดนี้เลยพี่เบิร์ต
แล้วตอนที่ตำรวจมานักข่าวมาผู้ชายคนนี้ไม่ได้อายนะ
ไม่ได้แบบรูดซิปเก็บนะแต่ดันควักมาโชว์อีกค่ะ

มีหรอก จะลึงอะ
ครับผมนี่แหละของแท้เลย อืม
จริงๆ ขาย อืม
พระเจ้าจริง
ไม่มีหรอกในโลกไม่มีหรอก
เหลือ โอ้ สุดยอดนะ
ดอมในฐานะผู้เชี่ยวชาญที่มันเลยตุ๊กตาช้างออกมาคือ
นั่นสิผ้าผูกเอวผ้าขาวม้าหรืออะไรอะ

ไอ้ ช้างเนี่ยไอ้ช้างที่เซ็นเซอร์เนี่ย อะไร อ๋อ
แต่ว่าคือพี่ช่างภาพครับ
พี่ช่างภาพครับคือพี่เก็บภาพได้แบบจ่ะ
คือไม่อยากคิดเลยว่าไอ้ตอนที่ไม่เซ็นเซอร์เนี่ย
มันจะเป็นยังไงพี่รู้สึกไงตอนที่พี่แบบ
ทิ้วดาวแล้วพี่ก็ซียูเข้าไปเนี่ย
อัพเข้าไป แต่เขาไม่หลบเลยไงเขาไม่หลบเลย

ผู้ชายคนนี้นะที่ใส่เสื้อลายดอกแล้วก็มีเสื้อกั๊กคุมเนี่ยนะคะ
อายุสี่สิบห้าสิบได้แหมโอ้โหบอกเลยประกาศศักดาของผม

แล้วตอนที่ตำรวจมานักข่าวมาก็ไม่หลบจริง
นี่อยู่ตรงสาราหน้าหมู่บ้านบุไร่อ้อ
ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติที่กาลสินค่ะ
นักข่าวถามเจ้าหน้าที่ถามแต่เขาก็คุยไม่ค่อยรู้เรื่องนะ
มีอะไรบ้างอะแถวนั้นอะนอกจากช้างของเขาอะก็มีถุงปุ๋ยวางอยู่ใบหนึ่ง
มีสายไฟอันนี้พระเจ้าให้มาเขาบอกแบบนี้นะ
เหล้าพระเจ้าก็เอาให้กินคุยกัน ไม่รู้เรื่องจริงอ๋อ
ป้าน่ะป้าอยู่แถวนั้นนะป้าบอกว่าหูยผู้ชายคนนี้นะมายืนจังก้าอยู่ตรงศาลาเนี่ย
แล้วตะโกนด้วยนะเดี๋ยวจะจับผู้หญิงทำเมียให้หมดเลย
ฉันน่ะกลัวฉันรีบปิดประตูบ้านเลยจ้ะแล้วก็ถ่ายรูปส่งผู้ใหญ่บ้านให้บอกตำรวจ
ตอนรอตำรวจนะฉันต้องถือมีดเอาในบ้านเอาไว้เลยกลัวว่ามันจะเข้ามาที่บ้านฉันแล้วมันจะทำอะไร
ทีนี้เราก็ติดต่อไปที่ญาติของผู้ชายคนนี้
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายเฉลิมค่ะอายุห้าสิบห้าปี ชอบกินเหล้าอืม
แล้วก็ชอบแบบขโมยขโมยของอะเดินไปตามถนนอะโอ้โหช่างภาพก็ซูม ซูมใช่ไหม ซูมจังเลย
ให้เห็นว่ามันคืออะไรคนในหมู่บ้านเขาเขารำคาญ
แล้วเวลาที่มีพฤติกรรมอะไรแบบนี้คนในหมู่บ้านเขาก็กลัวค่ะ
ไม่ได้นะ มีเจ้าหน้าที่นะนะพี่เบิร์ตพามาส่งที่บ้านอยู่บ่อย
คือแปลว่าไม่ได้ครั้งแรกที่ก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาบันทึกประวัติไว้แล้วก็ให้ญาติรับตัวกลับไป

แล้วเดี๋ยวเกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นเนี่ย
แล้วเดี๋ยวจะมาพูดแบบนี้ไม่ได้นะ
ถุงกระสอบปุ๋ยของเขาแล้วเขาอ้างว่าพระเจ้าให้มา
นั่นคือสายอะไรสายไฟเหรอเก็บกลับไป

ดอมมันคล่องใจนะเดี๋ยวส่งภาพแบบไม่ไม่เซ็นเซอร์

ก็สงสัยอยู่ว่าไอ้ผ้านั้นคือผ้าอะไร

ข้องใจข้องใจเดี๋ยวดูไปเต็ม